ที่วัดสว่างอารมณ์นะคะต้องบอกว่าฮอตฮิตเป็นประจำโดยเฉพาะใกล้งวดเข้ามาทุกทีแล้วสำหรับวันที่สิบหกที่จะถึงนี้ไปดูบรรยากาศที่วัดกันจ้า
โดยเฉพาะตรงนี้เลยอ่างน้ำมนตาทองงิ้วรายเนี่ยนะคะที่วัดสว่างอารมณ์นะจ๊ะ
ได้รับความนิยมมากๆจริงๆเนาะคือตรงนี้เป็นรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งตาทองนิ้วรายที่หลายๆคนถ้าเป็นแฟนตลอดข่าวคุณรู้จักกันดีอยู่แล้วเขา ชอบไปขอโชคขอลาภกันแล้วก็ไปส่องในอ่างน้ำมนต์ด้วยครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีการลุ้นจับปิงปองในข้องเนี่ยค่ะเพื่อนำตัวเลขตัวเลขไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันต่อด้วย แล้วคุณดูตรงอ่างน้ำมนต์ เฮ้ย อะ
พระสงฆ์นะคะท่านจะมีการสวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณก็คือดวงวิญญาณของตาทองนิ้วรายนี่แหละค่ะเขา จะสวดแบบนี้กันเดือนละสองครั้งแล้วเวลาสวดทำพิธีเนี่ยก็จะต้องมีน้ำตาเทียนใช่ไหม อ๋อ
หยดลงไปตึ้งตึ้งตึ้งลอยอยู่บนอ่างน้ำมนต์ซึ่งเชื่อว่าตรงเนี้ยเป็นอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เรื่องนี้ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับดวงกับโชคชะตาของใครของมันจริงๆเนาะ อืม ครับ
บางคนไปที่เดียวกันเนี่ยแหละไปกันเป็นร้อยคนเป็นพันคนถูกกลับมาสองคนก็มีถูก ไหมล่ะทีนี้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่เขาแบบว่า ขายอยู่ตรงแผงลอตเตอรี่แถวนั้นเนี่ยเขาก็เลยอะถ้าเกิดบางคนดูไม่เป็นนะไม่รู้ว่าก้มเงยมองลงไปที่อ่างน้ำมนต์แล้วจะจินตนาการยังไงเขา ก็ขึ้นตัวเลขแปะไว้ตามแผเอออืมงลอตเตอรี่
สมมุติเลขนั้นมันหมดคุณจะทำยังไงถ้าเลขที่คุณอยากได้
ถ้าไอ้ที่อยากได้มันหมดนะ

เลขที่อ่างน้ำมนต์ที่เขาพูดถึงกันเยอะ

แล้วก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะ